ที่จังหวัดชนบุรีงานวัด ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบห้าปี
อีกคนนึงก็อายุไม่น้อยห้าสิบปีเต้นครับคุณผู้ชม
เต้นกันหน้าเวทีปรากฏว่าไปชนกันแค่นั้นแหละครับ
ไปเอามีดมาแทงกันได้รับบาดเจ็บสาหัสฮะ
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ครับนี่คือลานฉายหนัง
นี่เสือยังปูอยู่เลยร้าน
ฉายหนังกลางแปลงนะครับที่วัด วัดชัยมงคลฮะ
เป็นพระอารามหลวงนะโอ้แทงกันในพระอารามหลวงเลยนะครับ
เป็นงานประจำปีครับอยู่พัทยาใต้ตะบนหนองปลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บคือในอ้วน
อ้วนอายุห้าสิบแล้วถูกมีดแทงเข้าไหนล่ะ
หูเข้าคอคุณผู้ชมดูสิดูเลือดสิดูเลือด นะครับ
แทงเข้าคอแขนขวาแล้วก็แผ่นหลังอาการสาหัสเลยครับ
กู้ภัยเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลแล้วไปเจอมีดปลายแหลมเนี่ยฮะ
แหลมจริงจริงตกอยู่หนึ่งเล่ม ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ขณะมารอดูหนังกลางแปลงครับ หนังฉายเรื่องแรกเนี่ยนะ
ผู้ก่อเหตุกับคนเจ็บก็เต้นกันอยู่ เต้นกันอยู่จู่ๆทั้งคู่โดนกันครับ
เต้นไปเต้นมากระแทกกันทะเลาะกันต่อยกัน
ชาวบ้านเขาเฮ้ยแยกแยกแยกนะครับ แยกซะ
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยไปตอนไหนไม่รู้ไปเอามีดมาแทงคนเจ็บนะครับ
ส่วนคนแทงคือนายสุรพลคำตันอายุสี่สิบห้าปี
ถูกจับตัวได้นะพร้อมกับเพื่อน
เจ้าตัวสารภาพบอกว่าก็แทงในอ้วนจริงก็ไม่พอใจมาเต้นโดนผมทำไมอะ
ก็ไปเอามีดจากแม่ค้าร้านลูกชิ้นนี่แหละมาแทงครับ
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรหรอกนะนี่ครับสภาพคนโดนแทงฮะ
จะไล่ก็ไล่ไม่ทันเพราะวัดเป็นเขตอภัยธานด้วยใช่ไหม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็แจ้งตำรวจให้มาจัดระเบียบแล้ว
ผู้กำกับการสพเมืองพัทยาเปิดเผยบอกว่า
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับจับภาพขณะเกิดเหตุได้ชัดเจนเลย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพูดจาไม่เข้าหูกันแล้วก็ต่อยกัน
ฝ่ายคนแทงนะครับนะฮะสู้ไม่ได้เลยไปเอามีดจากร้านค้ามาก่อเหตุ
ตรวจสอบประวัติพบว่าคนเร่ร่อนทั้งคู่นี้นะฮะ
ก็เป็นคนเร่ร่อนจริงอย่างที่กรรมการวัดเขาบอก
นายสุรพลถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะครับนำตัวไปดำเนินคดีครับ